อย่าปล่อยให้เขาขุกตัวอยู่ในห้องลำพัง

พ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจทำงงทำงานกันไป
มีอยู่วันหนึ่งจะเข้าไปหาลูกในห้อง

เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ตำบลบึงกาลอำเภอเมืองบึงกาลที่บึงกาล ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
ไปพบศพนายนัทธวุฒิ โพผางอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับนี่สภาพศพก็สวมเสื้อกันหนาว
แขนยาวสีเทากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินมีถุงพลาสติกคลุมอยู่ที่หัวถึงลำคอ
แล้วก็มีเทปกาวพันรอบคอหลายรอบขาดอากาศหายใจนะฮะ
ก็ทำให้เสียชีวิตเลยจากการทันสูตรนั้นไม่พบบาดแผล
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายก็ลงความเห็นว่าน่าจะก่อเหตุขึ้นมาเองนะฮะ
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กมักจะขลุกตัวอยู่แต่ในห้องนอน
ไม่ค่อยออกมาจากห้องไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหนไม่มีเพื่อน
ไม่พูดจากับญาติพี่น้องเลยนะครับ นะฮะเป็นโรคส่วนตัวสูงมาก
จะมีเสียงดังลงมาข้างล่างบ้างตอนเล่นเกมเป็นเล่นเกมผ่านทางโน้ตบุ๊กในห้องอะไรแบบนี้นะฮะ
ถึงเวลากินข้าวก็จะมีคนเอาขึ้นไปกินให้ถึงห้องนอน ทุกคนในบ้านเข้าใจ
เข้าใจในความเป็นอยู่ของตัวเขาไม่เคยว่าเลยนะไม่เคยดุด่าคือก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านไป
สุดท้ายเนี่ยจะไปเรียกลูกลงมาเพราะว่าจะเอาล่มสนามไปให้พ่อแม่ที่ค้าขายของที่ตลาดนัด นะฮะ
สุดท้ายเรียกก็ไม่มีเสียงตอบขึ้นไปดูภาพที่เจอคือ ลูกตายแล้ว
มีถุงพลาสติกกับเทปเก่าพันเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมนะก็น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายก็จะมีการนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลต่อไป
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์พ่อแม่ก็เสียใจ
คือนี่ต้องย้ำก่อนนะคะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเกมหรือว่าอะไร
แต่มันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในครอบครัวที่บางทีเราละเลยการปฏิสัมพันธ์กันมากเกินไป
เห็นว่าลูกมีโรคส่วนตัวก็ปล่อยให้ลูกอยู่ในนั้น
คือบางทีมันต้องคอยดูแลสอดส่องนะคะ
เพราะว่าบางทีลูกไอ้ที่ว่าเล่นเกมบางทีเราไม่รู้ว่าเขาท่องอินเทอร์เน็ตเขาไปเจออะไรบ้าง
เขาอาจจะไปเห็นเว็บไปเห็นข้อความหรือไปเจอคนแปลกที่อาจจะให้แนวคิดแปลกกับน้องก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ปล่อยผ่านเหมือนที่คุณทัศนัยบอกนั่นแหละ
สุดท้ายก็เป็นพฤติกรรมอาจจะเรียนแบบใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขั้นกับข้าวปลาไม่กินต้องเอาไปให้ถึงห้องนอนมันก็ไม่ใช่แล้วอะนะ
อันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ